ทุกวันนี้หลายคนยังคงสับสนนะครับว่าบริษัททำประกันชีวิตกับบริษัทประกันภัยมีความเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไร
ถ้าเราจะทำนั้นต้องเดินทางไปที่บริษัทไหนถึงจะถูกต้องตามวัตถุประสงค์ในการทำประกันนะครับ
และเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของคุณผู้ชมนะครับ
การที่จะฟื้นฟูกลับมาให้เหมือนเดิมนั้นต้องใช้เวลาครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมนั้นมีทางเลือกครับในการทำประกันภัย
เพื่อโอนความเสี่ยงให้กับบริษัทผู้รับทำประกันภัยนั้นเป็นผู้ดูแล
รับผิดชอบรวมทั้งเป็นการบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น
แต่ว่ามีผู้ชมหลายคนยังคงสับสนนะครับว่า
บริษัทรับทำประกันภัยกับบริษัทประกันชีวิตนั้นมีความเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันให้เข้าใจให้ผู้ชมนั้นเข้าใจอย่างถูกต้องครับ
และผมได้รับเกียรติจากคุณพิสมัยวิพัฒน์ครุฑนะครับ
เป็นรองภูมิในการธุรกิจสถาบันการเงินบมจกรุงเทพประกันภัย

คงต้องถามก่อนนะครับว่าคำว่าบริษัทประกันภัยกับบริษัทประกันชีวิตมีความเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรบ้างครับ
อันดับแรกก็ต้องบอกว่าทั้งสองไม่ว่าจะชีวิตหรือวินาศภัยเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือทางการเงิน นะคะครับ
ที่โอนความเสี่ยงภัยจากผู้เอาประกันภัยมาสู่บริษัทผู้รับประกันภัย ครับ
การโอนความเสี่ยงภัยมานี้ก็เพื่อที่จะเยียวยาความสูญเสียช่วยบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
บริษัทประกันวินาศภัยหรือประกันภัยเนี่ยนะคะความแตกต่างชัดเจนก็คือคุ้มครองทรัพย์สินทรัพย์สินต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ที่ตีมูลค่าเป็นเงินสดได้ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์นะคะอาคารโรงเรือนต่างๆ เครื่องจักรสินค้าทุกอย่างนะคะที่ตีมูลค่าเป็นเงินสดได้ ครับ ครับ
อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มของการประกันวินาศภัย นะคะ แบ่งออกเป็น สี่ หมวดความคุ้มครองหลักๆ ครับ
หมวดแรกก็คือการประกันอัคคีภัยนะคะ การประกันภัยรถยนต์ที่เราคุ้นเคยกันดี นะคะ การประกันภัยขนส่งสินค้านะคะ การประกันภัยเบ็ดเตล็ด ครับ
ส่วนการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจะเกิดขึ้นเมื่อทรัพย์สินที่เอามาทำประกันภัยนั้นเกิดความเสียหายจากอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆที่ซื้อความคุ้มครองเอาไว้
นั่นคือประกันวินาศภัยหรือประกันภัยนะคะ ส่วนประกันชีวิตชื่อก็บอกลงตัวชีวิต นะคะ ก็ คุ้มครองใช่ค่ะ ชีวิตเรา
การเสียชีวิตทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย แล้วเสียชีวิต อันนั้นต้องไปซื้อในบริษัทประกันชีวิตเท่านั้นนะคะครับ
นี่คือความแตกต่าง ประกันชีวิตก็มีอีกสี่หมวดเหมือนกันครับ
นะคะ การประกันภัยแบบตลอดชีพ แบบสะสมทรัพย์ การประกันภัยแบบชั่วระยะเวลา การประกันภัยแบบเงินได้ประจำหรือหรือแบบบำนาญ
การชดเชยชดใช้ความเสียหายของบริษัทประกันชีวิตก็จะเกิดขึ้นเมื่อผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตลง
ผู้รับประโยชน์หรือทายาทก็จะเป็นการได้รับเงินชดใช้ไป ครับ
หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นแบบสะสมทรัพย์นะคะหรือเป็นแบบเงินได้ประจำก็คือได้รับ ค่าสินไหมค่าชดเชยในกรณีที่
เมื่อถึงกำหนดระยะเวลาที่ตกลงกันเอาไว้ในสัญญา แต่ยังไม่เสียชีวิตก็ได้รับเงินคืนไปตามเงื่อนไขในกรมธรรม์

ผลิตภัณฑ์ใดบ้างที่สามารถซื้อได้กับบริษัทประกันภัยและบริษัทประกันชีวิตครับ
ก็คือเรียกว่าการประกันภัยสุขภาพ กับการประกันภัยอุบัติเหตุ
ทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้เลือกซื้อได้ทั้งบริษัทประกันวินาศภัยและบริษัทประกันชีวิต นะ ครับ
ประกันสุขภาพเนี่ยคุ้มครองค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อเราเข้าไปในโรงพยาบาล
แล้วอาจจะซื้อเป็นผู้ป่วยนอกเสริมจ่ายค่าเบี้ยเพิ่มก็อันนั้นก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือการประกันภัยอุบัติเหตุ อันนี้กรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วสูญเสียชีวิต
กับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น เวลาเราไปรับได้รับอุบัติเหตุ
แล้วเข้าโรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นก็มาชดเชยเรียกค่าชดเชยจากบริษัทประกันวินาศภัย
ในกรณีที่ซื้อจากบริษัทวินาศภัยก็สามารถที่จะชดเชยได้ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อผลิตภัณฑ์มาจากทั้งสองบริษัทนะครับทั้งบริษัทประกันภัยกับบริษัทประกันชีวิต

ถ้าโอนความเสี่ยงภัยระยะสั้นจ่ายเบี้ยปีต่อปีนะคะไม่ได้มีความ ผูกพันต่อเนื่องกันนะคะ
ปีนี้ทำปีหน้าไม่ทำก็ได้ ก็เลือกซื้อจากวินาศภัย ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าต้องการแบบมีกองมรดกไว้ให้ลูกหลานนะคะมีค่าใช้จ่ายกรณีที่เกิด เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุด้วย
ก็ต้องเลือกซื้อจากบริษัทประกันชีวิต นะคะแต่ประกันชีวิตเนี่ยตัวของเอ่อเบี้ยประกันภัยตรงนี้เนี่ยนะคะ ครับ
เป็นอนุสัญญาอยู่ในกรมธรรม์ประกันชีวิต ถ้าเลือกซื้อจากบริษัทประกันชีวิต แล้วไม่ไม่ทำประกันสุขภาพแล้วปีนี้นะคะ
เพราะเป็นปีต่อปีเหมือนกัน แต่จะไม่เลือกทำแล้ว ไม่ต้องจ่ายเบี้ยในส่วนของประกันสุขภาพ
แต่ยังคงต้องจ่ายในเบี้ยของกรมธรรม์ประกันภัยประกันชีวิตหลักอยู่นะคะนี่คือความต่าง
เพราะฉะนั้นก็เลือกตามความเหมาะสมของผู้เอาประกันภัยนะคะ
วันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนคุณผู้ชมก็รู้นะครับว่าความแตกต่างระหว่างบริษัทประกันภัยกับบริษัทประกันชีวิตนั้นเป็นอย่างไร
วันนี้ต้องขอบคุณคุณพิสมัยวิพัฒน์ครุฑนะครับเป็นรองผู้อำนวยการธุรกิจสถาบันการเงินบมจกรุงเทพประกัน